ต่อไปท่านนายกรัฐมนตรีชี้แจงเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ
ผมก็ฟังมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่เช้าผมก็นั่งฟังอยู่ในห้องบ้าง
นอกห้องที่ห้องทำงานบ้างนะครับ ก็รับทราบข้อมูลต่างต่าง
และคำอภิปรายของท่านอันเป็นประโยชน์นะครับที่พร้อมจะนำไปติดตาม
กำกับดูแลแก้ไขอะไรก็แล้วแต่นะครับก็รับไว้ในสิ่งอันเป็นประโยชน์นะครับ
ผมก็จะตอบคำถาม ชี้แจงไปเพิ่มเติมเรื่องของคำว่าที่บอกว่า
ข้าราชการที่ปฏิบัติงานตามพรกฉุกเฉิน มีทหารจะได้ได้
นั้นยืนยันว่าไม่มีการได้วันทวีคูณอย่างที่กล่าวมานะครับ เรื่องที่สองเรื่องกสทชก็เห็นมีการพูดจากันหลายเรื่องด้วยกันนะครับยังอยู่ในกระบวนการทั้งสิ้น
ได้มีการส่งให้ปปชทราบแล้วเพื่อพิจารณานะครับ ในส่วนของการคัดสรร

อยู่นะครับแล้วก็รอพรบกศธชใหม่นะครับ
เพื่อจะบัตรต่อไปนะครับเรื่องขุดลอกแหล่งน้ำ
โครงการเล็กต่างที่มี ข้อมูลว่ามีการทุจริต
ผมยืนยันนะครับจะให้ดำเนินการตรวจสอบโดยเร็วที่สุดนะครับ
โครงการหากพบทุจริตก็จะลงโทษไปนะครับ
ตามกฎหมาย เรื่องราคาสินค้าผมก็ได้ปรึกษากับท่านรอง
นายกรรมตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับไปพินาว่าจะเป็น
ดำเนินการได้อย่างไรเพราะทุกอย่างมันมีกฎกฎิกาของมันอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรได้อีกนะครับเพื่อให้บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
ผมก็เป็นห่วงประชาชนนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายหรือรายได้ของประเทศ
อย่างที่ สมาชิกบางท่านเป็นห่วงนะครับเราก็เตรียมการไว้ว่า
ถ้าหากว่าแผนงานโครงการต่างต่างหรือแม้งบประมาณที่รับมาของปีหกสี่
ถ้าเราไม่สามารถจัดหางบประมาณมาชดเชยได้งบที่เตรียมไว้ไม่เพียงพอ
เราก็จะพินาตัดโครงการต่างที่ไม่สำคัญออกอีกระยะหนึ่งนะครับ
เป็นการบริหารทางการเงินคลังของรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้
ก็คือไม่ได้นะครับเราก็คงจะยืนยันใช้โครงการมากเท่าเดิมไม่ได้
อันนี้เป็นการพินาของคณะทำงานนะครับ เรื่องหนี้สินเก่าเก่า
ผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับที่ยังต้องใช้เงินจำนวนนี้อยู่
ผมคงไม่กล่าวย้ำนะครับ ในเรื่องของ เอ่อการนำเสนอของสมาชิก
เพื่อจะหาทางปฏิบัติที่เหมาะสมต่อไปนะครับเพราะเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศนะครับ
ไม่มีที่ไหนก็ทำแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เอามาวิเคราะห์กันเองทำกันเอง
จริงจริงแล้วขั้นตอนมันเยอะกว่านี้มากนะครับ ก็ยินดีที่ทุกคนก็มีข้อมูลมาเสนอนะครับ
แต่ผมก็เรียนว่า ข้อมูลต่างของที่ท่านเสนอมานั้นรัฐบาลมีมีทั้งหมดนะครับ
แต่จำเป็นต้องเอามาสังขยนากันแล้วจะเอาข้อมูลไหนมานำสู่การปฏิบัติ
หาคนทางปฏิบัติที่ดีที่สุดนะครับ ต่อไปก็คงเป็นเรื่องที่กราบเรียนพวกเรา
ในฐานะที่ผมเป็นนายกรีแล้วก็ดูแลเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ตามความรับผิดชอบก็ก่อนอื่นผมต้องกล่าว
ขอโทษครั้งหนึ่งครั้งก่อนที่ผมไปกล่าวว่าสมองมีแปดพันสี่เอ้ย
วันนั้นก็รีบอยู่ด้วยก็ขอโทษอีกทีนะ
ประมาณแปด แปดหมื่นสี่พัน ถึงแปดหมื่นหกพันถึงหนึ่งแสนล้านเซลล์
นะฮะวันนั้นผมพูดแปดหมื่นสี่พันแล้วก็พรวดพรวดไปบางทีก็เร็วไปหน่อย
ขอโทษด้วยแล้วกันนะผมก็คงไม่น้อยไปกว่าท่านนะสมองกันนะ
ขอโทษด้วยแล้วกันนะผมพูดพูดผิดบ้างก็ก็ขออภัยนะครับ
ภาพรวมเศรษฐกิจนะครับ ผมเข้าใจดีนะครับ
ถึงความกังวลใจความห่วงใยของท่านสมาชิกทุกท่านในห้องนี้
นะครับในเรื่องเศรษฐกิจปากท้องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะในช่วงวิกฤติเศรษฐกิจที่เกิดจากโควิดในเวลานี้
ซึ่งยังคงอยู่กับเราไปสักระยะหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็ผมก็นึกถึงประชาชนทุกวันนะครับเป็นห่วงเขาอะไรเขา

เขาก็ดูแลลูกจ้างพนักงานของเขาด้วย
ในแต่ละห่วงโซ่นั้นมีคนเป็นเป็นหลายสิบล้านคนนะครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้มีการ เข้าใจผิดต่อไปนะครับว่าผมไม่ดูแลเฉพาะเจ้าสัว
คนที่ได้ประโยชน์มันคือใครครับก็คือลูกจ้างพนักงานนะครับ
เพื่อจะไม่ลดการจ้างงานนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามผมอยากจะให้ท่านเกิดความเข้าใจมองเห็นภาพความจริงที่เกิดขึ้นนะครับ
ว่าก่อนที่ผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจะเดินหน้าไปยังไงนะครับ
นี่คืออนาคตที่ผมต้องกลับเรียนให้ทราบ
วิกฤตภายในประเทศทุกด้าน ตัวเลขก็โตมาตามลำดับ สามจุดหนึ่ง
และหกสองเกิดสงครามการค้าระหว่างประเทศไปด้วยนะครับ
ก็มีผลกระทบแน่นอนเพราะเป็นตลาดเป็นแหล่งส่งออกของเราด้วยนะครับ
แล้วต่างประเทศก็มีปัญหาด้วยเพราะฉะนั้น การใช้เม็ดเงินตรงนี้มันก็มีปัญหาแน่นอนนะครับ
ทุกประเทศประสบปัญหาไปพร้อมกันจากความขัดแย้งดังกล่าว
แล้วหกสามทั้งปีติดลบประมาณหกเปอร์เซ็นต์นะครับ
ซึ่งประเทศอื่นก็เช่นเดียวกับเราบางประเทศก็หนักกว่าเราอีกนะครับ
ผมคงไม่ไปพูดละเอียดตรงนี้อีกนะครับ
เราไม่ได้เป็นประเทศที่ต่ำที่สุดในอาเซียนนะครับ
ในเรื่องนี้ก็เดี๋ยวผมให้กระทรวงการคลัง
ในสิ่งที่อาจจะเข้าใจยังไม่ค่อยตรงกันนักนะครับ
ในส่วนที่ผมต้องขออนุญาตย้อนไปในอดีต
ผมไม่โทษใครไม่ว่าใครนะครับ
แต่ผมจะกลับเรียนให้ทราบว่าทุกคนก็มีความมุ่งหวัง

นะครับว่าเรามีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรมันเกิดอะไรขึ้นมาในอดีต
มันต้องต่อเนื่องอย่างนี้ถ้าเอาข้อมูลนี้มา
มาเอาเฉพาะตรงนี้แล้วจะทำตรงนี้
และจะไปตรงนี้ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจเรานะมันมันผูกพันกันทุกทุกระดับนะครับ ทุกช่วงวัย
อะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับการลงทุน
ก่อนในก่อนหน้าปี สองพันห้าสิบเจ็ด นั้นประเทศไทยไม่มีการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่
ที่สร้างรายได้สร้างงานใหม่ให้ประเทศ
มาเป็นระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี อันนี้ก็ก็มันผ่านมาแล้ว
แต่ผมต้องการให้เขาฟังว่าต้องการเล่าให้ฟังว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นมานะครับ
เราถึงจำเป็นต้องมีการไปรูปเศรษฐกิจใหม่ของเรา
ซึ่งหลายเรื่องที่เราดำเนินการในขณะนี้นะครับก็คงจะรับทราบต่อไปในอนาคต
นะครับ ตั้งแต่หลังยุคโชติช่วงชัชวาลนะครับ เรากินบุญเก่ากันมานาน
วันนี้การแข่งขันมันสูงนะครับในเวทีโลกนะครับเราก็ต้องพัฒนาสินค้าของเรา กระบวนการผลิตของเราให้ดีขึ้น
สำหรับภาพรวมโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยรายได้ประเทศ
ที่เราพึ่งพิงสินค้าการเกษตรนะแต่จะต้องทำให้รายได้สูงขึ้นนะครับ
พัฒนาคุณภาพมาตรฐานอีกเยอะแยะนะครับ
มีการปลูกพืชให้ตรงกับความต้องการของทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ถ้าเราทำตรงนี้ได้ผมว่าสินค้าเกษตรเราไม่ไม่มีปัญหานะครับ
วันนั้นเรามีพืชเกษตรทั้งหกหลักด้วยกันนะครับ
อุตสาหกรรมก็ต้องส่งออกแบบเดิมอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเป็นจำนวนมาก
แต่ถ้าเราลดการใช้แรงงานมันก็มีปัญหาอีก
นั่นคือปัญหาที่มันย้อนแย้งกันอยู่ที่เราต้องมาแก้ไขให้ได้นะครับ
การท่องเที่ยวบริการที่เราเน้นจำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่าคุณภาพมามาก
เห็นได้ช่วงช่วงโควิดเนี่ยทุกอย่างฟื้นฟูขึ้นมาหมดนะ
เดี๋ยวพอเราแก้หาได้คนก็จะเข้ามาอีกเหมือนเดิม
แต่ต้องคัดกรองคุณภาพนะครับผู้มีรายได้ที่เพียงพอในการเข้ามา
และได้ประโยชน์ในการใช้เงินในประเทศของเรา
ในขณะเดียวกันประเทศเราก็มีภาระงบประมาณนะครับมีรายจ่ายสูงมาก
แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ไม่ว่าเรื่องของการดูแลราคาพืชผลการเกษตรนะครับ
การดูแลเรื่องสาธารณสุขสุขภาพประชาชน

ขณะที่ขีดความสามารถของประเทศในการแข่งขัน
การสร้างรายได้ของประเทศเราลดลงเรื่อยเราต้อง
จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการที่ทั้งหมด

จริงคือสถาภาพโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศ

และมีโครงการต่างๆที่มีความคืบหน้าก็จะนำเรียนให้ทราบต่อไปนะครับ หลายๆโครงการที่ต้องดูแลนั้นประชาชนยังมีความ
เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ บางโครงการที่ทำมาแล้วดี รัฐบาลก่อนหน้าดี ผมยินดีสานต่อ แต่ต้องพัฒนาให้ประชาชนได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับนั่นคือหลักการของผม ไม่ว่าจะเป็นโครงการหลักประกันสุขภาพ
วันนี้ผมมาเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้อีกห้าสิบรายการเพิ่มบัญชียาให้เบิกค่าใช้จ่ายได้
เอสมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับอาทิเช่นนะครับ
ให้บริการผ่านให้บริการล้างไตผ่านเครื่องล้างไตอัตโนมัติ
นะครับผู้ป่วยมะเร็งสามารถไปรักษาโรงพยาบาลไหนก็ได้ที่พร้อม
และมีการส่งยาถึงบ้านทางปรายศนีย์นะครับมีการนัด ออนไลน์อะไรต่างต่างเหล่านี้
มีทั้งหมดในขณะนี้นะครับแต่ยังอาจจะยัง ไม่ทั่วถึงอยู่บ้าง
เราต้องพัฒนาให้ทั่วถึงนะครับโดยเร็วที่สุดนะครับ
ในการช่วยเหลือกเกษตรกรที่เคยทำไว้นะครับเราก็คงจะต้องมีความจำเป็น
ดำเนินการต่อแต่ทำอย่างไรจะลดราคาลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปไปให้ได้มากที่สุด
ก็อยู่ที่การปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำเกษตรของเราให้เป็นเกษตรแนวใหม่นะครับ
ไม่ใช่เกษตรแบบดั้งเดิมเพราะเราก็เจอปัญหาในเรื่องของอุทกภัยภัยแล้งต่างมากมาย
ในเรื่องในการใช้ที่ดินให้เหมาะสมกับการ ประกอบอาชีพนะครับ
เรื่องค่าแรงขั้นต่ำวันนี้เราก็ขึ้นมานาน
แต่ช่วงนั้นอาจจะขึ้นเร็วไปสักนิดนึงมันทำให้เกิดการย้ายฐานการผลิตไป
ต่างประเทศจำนวนมากในขณะนั้นนะครับตอนนี้กำลังแก้ปัญหาว่าจะทำยังไงอยู่ขณะนี้
เพราะว่าเปรียบเทียบกับประเทศรอบบ้านแล้วเรายังสูงกว่าเขา
แต่ผมเห็นใจว่ารายได้แค่นี้เขาก็อยู่ไม่ได้วันนี้นะ
เพราะว่ามันสาการโลกแห่งเทคโนโลยีโลกแห่งชุมชนเมืองนะครับ
วันนี้ก็ประเทศไทยเป็นชุมชนเมืองทั้งหมด นะครับ
เราใช้ได้ทั่วถึงนะครับในขณะนี้นะครับ
แน่นอนครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้าถึงการบริการเหล่านี้
แต่เราต้องไปดูว่ารายได้เขาจะทำยังไงนะครับ
ไม่ได้ต้องต่อกันครับบนกลางล่างนะครับ
แล้วเราก็ต้องช่วยตัวเองไปด้วยนะครับ ในเรื่องก่อนหน้านั้น
เราก็ได้ผ่านพ้นในความยากลำบากอันนี้มาร่วมกันโดยตลอดนะครับ
ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่ ในวันนี้นะครับ
ถ้าเรามองโครงสร้างประชากรไทยเราจะมีผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อย
วันนี้ก็มากที่สุดในอาเซียนแล้วนะครับดีครับสุขภาพดี
อายุยืนลูกหลานอบอุ่นนะครับ ภาระงบประมาณในเรื่องนี้ก็จะมากขึ้นทุกปีนะครับ
อย่างเช่นในปีสองพันสี่สิบห้า ห้าหมื่นหนึ่งพันล้านบาทนะครับ
และวันนี้ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะ
ขึ้นสามเท่าประมาณ สามถึงสี่ เท่านะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลก็ต้องหาทางออก
ในเชิงป้องกันสุขภาพให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เราไม่อยากให้คนป่วย
เพราะฉะนั้นเราต้องประกันตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นหมอครอบครัว
การดูแลของอสมนะครับการแนะนำให้ทุกคนออกกำลังกาย
พฤติกรรมของพวกเรานะครับให้เราแข็งแรงดีกว่าไปหาหมอรักษานะครับ
ถ้าป่วยเจ็บไปแล้วผมก็ไม่ได้ขี้เหนียวอะไรอยู่แล้ว
รัฐบาลก็พร้อมจะช่วยเหลือดูแลนะครับ ในเกษตรกรนั้นแนวโน้มการใช้เงิน
นุนราคานะมันจะมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่พัฒนาเกษตรกร
ให้มีความเข้มแข็งแต่ต้องพัฒนาไปด้วยกันนะครับ
เขาต้องต้องร่วมมือให้เข้าถึงโครงการของรัฐในหลายเรื่องนะครับ
มีทั้งเกษตรแปลงใหญ่การจัดหาเครื่องไม้เครื่องมือไปเติมให้
เพราะเราไม่สามารถจะไปดูแลเป็นรายได้นะครับ
เพราะบางท่านก็มีที่ทำกินเพียงแค่สามไร่ห้าไร่
ก็ต้องหาวิธีการที่เหมาะสมในการที่จะนำ แนวพระดำริ
มาดำเนินการไปด้วยนะครับในเรื่องของความพอเพียงในเรื่องของทฤษฎีใหม่ต่างๆนี้ซึ่งดำเนินการอยู่ทั้ง
นะครับ ค่าแรงขั้นต่ำผมพูดไปแล้วนะครับเราขึ้นก้าวกระโดดไปนิดนึงนะแต่มันทำไปแล้วก็ไม่เป็นไร มันทำให้ต้นทุนการผลิตโรงงานอุตสาหกรรมสูงขึ้นทันทีในเวลาสั้นโรงงานปรับตัวไม่
ทำให้ประเทศนี้สูญเสียรายได้นะครับแต่มันผ่านมาแล้วแต่เรียนให้ทราบ
การจ้างงานสำหรับอุตสาหกรรมที่ไม่ย้ายฐานการผลิตก็เจอปัญหาการขาดแคลนแรงงาน
ก็ถึงต้องมีเอาคนแรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานในบ้านเรา
มันก็มีปัญหาทุกวันเพราะคนมันเยอะก็ต้องแก้กันไปนะครับ
เราก็เคยแก้ร่วมกันมาโดยตลอดอยู่แล้วกับปัญหาการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้ามานะครับ
เรื่องจะทุจริตใครได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์
สอบสวนดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมนะครับตามกฎหมาย
การขึ้นทะเบียนแรงงานให้ถูกต้องก็ได้ขึ้นไปแล้วเกือบสามล้านรายวัน
มากกว่าเดิมกว่านี้อีกนะครับตามตัวเลขที่รับทราบมา
ถ้าเรายังปล่อยให้ปล่อยให้โครงสร้างแบบนี้ยังทำต่อไปนั้นมัน
มันก็จะเกิดความเสียหายขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศจะลดลง
เป็นรายได้สูงในเวลาอันรวดเร็วนะครับเราก็คงต้องมาพินากันอีกครั้งหนึ่ง
การลดการค่าใช้จ่ายงบประมาณนะครับไม่ว่าจะงบบุคลากรงบอะไรต่าง
งบลงทุนงบวิจัยงบเหล่านี้ต้องมีสัดส่วนที่เหมาะสม
ตามที่กำหนดไว้นะครับแล้วผมพยายามอย่างเต็มที่นะครับ
จากปัญหาความอ่อนแอต่างเหล่านี้ทางเศรษฐกิจของไทยนะครับ
ยาวนานเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับสิ่งแรกที่ผมต้องเข้ามาดูคือ
รักษาสถิติภาพของความมั่นคงความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
เพื่อให้เกิดการพัฒนาให้เศรษฐกิจของประเทศเดินไปได้
และรายได้ที่เข้าประเทศนั้นทำให้ไวที่สุดนะครับกระจายไปสู่ประชนโดยตรงให้ได้ที่สุด
คืออยากให้ถึงมือไม่ต้องผ่านใครนะครับก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างในขณะนี้
แล้วก็ได้แก้ไขไปไปมากพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ก็ได้รับยอดการรายงาน
การขึ้นทะเบียนการที่มาด้วยตัวเองการขึ้นออนไลน์ต่างก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ
ในเรื่องของนักท่องเที่ยวนะครับต่างประเทศในปีในปีห้าเจ็ดนั้นเป็น สามสิบเก้าจุดเก้า ล้านคน นะครับ
รายได้มากกว่าหนึ่งล้านละ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านบาทในปีห้าเจ็ด หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับ
ในปีหกสองพอสถานการณ์มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาก็ตามเนี่ย
ให้มันให้มันพัฒนาให้อยู่ในในเชิงคุณภาพนะครับควบคุมได้ดูแลได้
ให้เวลาในการฟื้นฟูของทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้นะครับ
เราหวังพึ่งแต่รายได้การท่องเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ส่งออกอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ้าเราส่งออกสินค้าที่ไม่มีราคา
สินค้าที่แข่งขันด้วยราคากับเขาไม่ได้
เหล่านี้วันนี้มีทางเลือกของคนในโลกนี้จำนวนมากนะครับ
จากขายออนไลน์ขายข้ามชาติขายอะไรเยอะแยะหมด
ในเรื่องของประเด็นของภาษีต่างเรากำลังดูอยู่นะครับ
ว่าประเทศไทยประเทศชาติของเราจะทำยังไง
ในเรื่องของการสร้างแพลตฟอร์มของเราเองนะครับ
เก็บภาษีต่างจากการให้บริการจากต่างประเทศ
อันนี้มันต้องมีการพูดคุยเจรจากันทั้งสิ้น
เพราะเป็นเรื่องกฎหมายกฎหมายระหว่างประเทศด้วยนะครับ

ว่าจะรถไฟฟ้า รถ สันดาบที่ใช้น้ำมันยูโรห้ายูโรหก

วันนี้ผมก็ทราบว่าท่านก็เป็นห่วงตรงนี้
ผมก็กลับเรียนว่าในเร็วนี้นะครับ
จะมีบริษัทบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งที่เขาเสนอเข้ามาในขอ
จะมาผลิตรถไฟฟ้านะครับในราคาประมาณห้าหกแสน
เพื่อจะแล้วก็คือเขามามีโรงงานในประเทศของเราอยู่แล้วเขาก็จะมาซื้อโรงงานตรงนี้ซึ่งตามกฎหมายนะครับแล้วก็จะปรับเปลี่ยนตรงนี้เพราะราคาประมาณห้าหกแสนก็ดูรูปดูก็น่ารักดีเขาก็สัญญาว่าเขาพยายามจะทำให้เร็วที่สุดเพราะนั้นน่าจะไตรมาสสองน่าจะมีรถไฟฟ้าน่ารักอย่างนี้ออกมาให้พวกเราได้เลือกใช้นะครับ การใช้ยูโรห้ายูโรหกก็ต้องมาเตรียมการในเรื่อง
นะครับ แล้วก็ทำไปสู่เป้าหมายตรงนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือในเรื่องของสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ต้องเข้าถึงพื้นที่เหล่านี้ พื้นที่ที่มีการลงทุนขณะเดียวกันต้องดูแลสุขภาพของคนในพื้นที่อย่างไร ไม่ให้เขาได้รับผลกระทบ
การลงทุนการทำงานต่างไม่ว่าจะสำรวจแร่หรืออะไรก็ตามเนี่ย
การสำรวจแร่คือขออนุญาตสำรวจแร่เท่านั้น
ตัวเลขจะกี่แสนกี่แสนผมไม่รู้จะพบหรือไม่พบก็ยังไม่ทราบ
แต่เมื่อพบแล้วเขาจะต้องขออนุญาตอีกทีว่ามีการคัดกรองของกรรมการตามพรบแร่นะครับ
ต้องไปตรวจสอบใช้พื้นที่ได้เพียงแค่ไหนอย่างไรเราไม่ได้ให้ใครทั้งสิ้นนะครับ
อันนี้เป็นการบัตรตามปกติของในเรื่องของการสำรวจแร่นะครับ
โครงสร้างพื้นฐานการขนส่งทางบกทางรางรถไฟฟ้า สายสีต่างรถไฟทางคู่
การพัฒนาแหล่งน้ำช่วยเรื่องการเกษตรการลงทุนลดน้ำท่วมภัยแรง
ได้กระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับมีโครงการมาใหม่ใหม่เกิดขึ้น
โครงการเดิมที่มีปัญหาเดี๋ยวจะแก้ไขนะครับท่านรองยกท่านลำตีต่างที่เกี่ยวข้องก็รับไปแล้ว
จะต้องมีการตรวจสอบนะครับแล้วทำให้เกิดเกิดผลประโยชน์จริงจริงนะครับ
เพราะผมเข้าใจว่าเป็นเงินของราชการเราทุจริตไม่ได้นะครับ
แต่ก็ต้องให้ให้รับผิดชอบนะใครรับโครงการก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบไปด้วยนะครับ
เมื่อตรวจสอบแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาปรับปรุงให้ได้และนำคนที่ทุจริตมาลงโทษให้ได้นะครับ
เราต้องให้เกษตรกรของเรานั้นยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ ปรับปรับ
ช่วยกันปรับโครงสร้างการผลิตให้สามารถผลิตสินค้ามีคุณภาพมีตลาดรองรับ
เกษตรมีรายได้อย่างยั่งยืน แล้ววันนี้รัฐบาลก็ได้กำหนดนโยบายในเรื่องของการทำเกษตร
เพื่อจะเพิ่มศักยภาพการผลิตแปรรูป เพิ่มมูลค่าสินค้า การส่งเสริมการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ
อันนี้ก็คือเอาเอาวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรเนี่ยที่จะต้องไปเผานะฟางข้าวบ้างนะชานอ้อย ใบอ้อยบ้าง
เราต้องพัฒนาเป็นภาคเป็นกลุ่มจังหวัดและเป็นจังหวัดนะครับ
อย่างเหมาะสมที่ไหนอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับผู้ลงทุน
เราต้องทำโครงสร้างพื้นฐานให้พร้อมคนเราพร้อมแรงงานเราพร้อม
กฎกฎิกาสิทธิประโยชน์ที่เพียงพอเขาก็เข้ามาแหละครับ
ผมยืนยันว่าผมไม่ต้องการจะให้ใครมามายึดครองประเทศไทยแน่นอนนะครับ
ผมยังดำรงดำรงสถานะในเรื่องของการสร้างความสมดุลระหว่าง
ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายใดเขาจะมาลงทุนมาก
ก็เป็นเรื่องของเขานะแต่ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้เทข้างใครแน่นอนนะครับ
ทุกเรื่อง เราอย่าเอาตัวเราไปขัดแย้งกับคนอื่นเขา
ในขณะนี้เราวางตัวเองฐานะของประเทศเราดีอยู่แล้วนะครับ
ในเวทีต่างประเทศ หลายคนคิดว่าโครงการต่างเหล่านี้
หาว่าผมเร่งสร้างเกินความจำเป็น
ทางคู่ นะถนน ถนน ยกระดับอะไรต่างมันมีแผนทั้งประเทศอยู่แล้ว
วันนี้แผนทั้งหมดเนี่ยท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น
แต่ผมเห็นแล้วแล้วก็คงนำเสนอให้ทราบต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เคยเสนอไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะเชื่อมโยงตะวันตกตะวันออก
เหนือใต้นะครับแล้วมีฟีดเดอร์ถนนที่จะป้อนเข้าไป
ถนนเส้นใหญ่ที่บางทีก็ไม่ต้องไปเข้าเมืองนะ
อ้อมได้อ้อมอ้อมไปนะครับลดระยะเวลาลดการใช้น้ำมัน
ลดการ แพร่ แก๊ส ซี โอ ทู อะไรต่างก็แล้วแต่ มีแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ทางกระทรวงคมนาคมได้ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะ
เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าโลกเราไม่ใช่โลกเปลี่ยนเราต้องปรับ
แล้วเราจะปรับไปในแนวทางใดที่ว่าทั้งเศรษฐกิจทั้งเกษตร
ทั้งการคมนาคมโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งเหล่านี้อยู่ในแผนทั้งสิ้น
แล้วก็อยู่ในยุทธศาสตร์ชาติของเรานะครับวันนี้ก็มีความก้าวหน้าอยู่หลายโครงการไปแล้ว
เรื่อง สี่จี ห้าจี วันนี้ก็เกิดในยุคนี้นะครับ
เพราะคณะกรรมการกศธชสนุนให้เกิดการประมูลคลื่นความถี่
ดีมันก็ถึงเร็วถึงเร็วเราก็ต้องไปสอนให้คนที่เข้าถึงนั้นใช้ประโยชน์ให้มัน
ให้มันคุ้มค่านะ เราก็ต้องพยายามว่าเออถ้าเราใช้โทรศัพท์อย่างเดียว
ไม่ทำให้เกิดมูลค่ามันก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของท่านท่านจะคุยกันพบคุยกันจะไลน์จะโพสต์
แล้วก็ว่ากันไป แต่มันควรจะต้องอ่านดูว่าเออโครงการรัฐบาลมีอะไรบ้างนะ
รัฐบาลแนะนำอะไรบ้างนะอะไรที่เราทำได้บ้าง
จะได้ช่วยรัฐบาลช่วยตัวเองไปด้วยทำนองเนี้ยนี่คือการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
เรื่องของการดูแลต่างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เราก็ดูแลทั้งหมดอยู่แล้วในเรื่องของค่าครองชีพครับ
รถไฟรถเมย์นะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ
มีการสำรวจมาแล้วการที่เพิ่มขึ้นก็มันอาจจะตกรอบจากการสำรวจในรอบแรก
มีการคืนคืนสิทธิ์กลับมามีการตรวจสอบมันก็มีการเปิดรับใหม่นะ
ตามระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่เป็นการที่คือเรียกว่าเป็นการให้เงินให้ตรงจุด
คนที่ลำบากมากต้องได้รับก่อนนะครับแต่ไม่ใช่ให้ไปร่ำรวยให้อะไรเนี่ย
ให้เครือครองชีพได้ นะนี่เป็นหลักการสำคัญของเศรษฐกิจโลก
รายได้เขามากขึ้นเขาก็ไม่หวังพึ่งบัตร
ที่ว่านี้แล้วนะเพราะฉะนั้นโอกาสคือความเท่าเทียม
นะครับในเรื่องการดูแลผู้มีรายได้น้อยเนี่ยคือเรื่องของ เอ่อ
ความเป็นธรรมนะสองคำนะครับโอกาสเข้าถึงโน่นเข้าถึงนี่
เลือกได้จะขึ้นทางด่วนที่ลงข้างล่างรายได้น้อยก็ขึ้นข้างล่างรายน้อยก็ไปขึ้นรถเมย์
รายได้สูงก็ขึ้นรถไฟฟ้ามันเป็นทางเลือกนะครับ

สู่กระบวนการ ดำเนินคดีแล้วนะครับหลายรายอยู่ด้วยกัน
ก็ไม่ใช่ใครหรอกครับก็ คนฉลาดฉลาดนี่แหละครับ
บางคนก็อาจจะเป็นผมไม่เอ่ยดีกว่านะสองสามร้อยรายเนี่ย
ประชาชนก็จะไปเชื่อเขานะครับเงินของเรา ที่ได้ไปมันก็ไม่มากอยู่แล้ว
ยังจะไปเสียหัวคิวเขาอีกนะแล้วก็อันตรายด้วยในเรื่องของกฎหมายนะครับ
เรื่องเวทีแพลตฟอร์มต่างนะเราก็มีคนตัวเล็กเป็นคนช่วยผลิต
คนขายคนซื้อมาเจอกันเราต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังต่อไปนะครับ
เราต้องต่อยอดในเรื่องพวกนี้นะครับสร้างแพลตฟอร์มของเราเอง
วันนี้ก็จะต้องหารือกับคนที่มีความสามารถของเราอยู่แล้วในเรื่องเหล่านี้
ผมคิดว่าในห้องนี้เขาเก่งหลายคนนะก็ต้องเสนอหนทางที่มันทำได้
ทำได้จริงทำได้เร็วนะครับผมก็เข้าใจดีว่าทุกคนรักประเทศทั้งหมดนั่นแหละครับ
เราจะต้องมาร่วมมือกันนะเพื่อต่อยอดสร้างโอกาสต่อไป
เพื่อสร้างเศรษฐกิจของเราให้ดีขึ้นนะครับไม่ต้องพึ่งพาการส่งออก
และการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียวเหมือนที่ผ่านมา
ถ้าเราอาศัยแบบเดิมทำแบบเดิมมันก็ได้แบบเดิม
มีอะไรเกิดขึ้นมาข้างหน้าก็แบบเดิมอีกเราต้องไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
แต่มันก็ยากเหมือนกันแต่ต้องทำให้ได้นะครับ
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ท่านว่าผมล้มเหลวไม่มีวิสัยทัศน์ทำประเทศถอยหลังไม่มีใครอยากคบนะครับ แต่ผมก็เรียนให้ทราบแล้วกันว่าต่างชาติเขาประเมินมองประเทศไทยอย่างไรในห่วงหกปีที่ผ่านมานะครับ ผมแบบนี้
ผมไม่ได้ใช้เงินซื้อผมไม่ได้เอาเขามาเลี้ยงนะให้เงินให้ทองเขาถึงมาพูดให้ให้เราดีไม่ใช่เลยนะครับ
ในการเริ่มต้นธุรกิจปีหกสามและอันดับสองของประเทศที่ดีที่สุด
ที่จะทำการลงทุน ขอเพียงแต่เราอย่าขัดแย้งกันนะครับ
แล้วก็เชื่อมั่นในกระบวนการต่างต่างที่ทำถ้าตรงไหนมีปัญหา
ทักท้วงได้นะครับผมไม่ได้ใช้อำนาจตรงนี้
เป็นการทำงานตามระบบของเรานะครับแม้เศรษฐกิจภายใต้สถานการณ์โควิด
สถาบันการจัดอันดับเครดิตเรตติ้ง
ยังจะทำให้ประเทศไทยมีฐานะการเงินการคลังที่แข็งแกร่ง
ความมั่นคงทางการเงินการคลังต่างชาติยังมองเรานะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็อย่า เขาเรียกอะไรล่ะ
อย่าดูถูกเราเองก็แล้วกันนะขอให้มั่นใจสถานการณ์การเงิน
สภาพการเงินเราดีนะถึงแม้ว่าเราจะกู้บ้างอะไรบ้าง
ก็ยังถือว่าฐานะการเงินยังแข็งแกร่งเขายังให้กู้
แต่จะกู้มากน้อยเท่าไหร่ยังไงมันก็ต้องดูขีดความสามารถในการใช้หนี้ด้วย
คืออะไร แน่นอนครับตัวเลขมันต้องสูงขึ้นแน่นะครับแต่ทำยังไงมันจะลดขึ้นให้ลดลงโดยเร็วที่สุด
นะครับมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างด้วยกัน

โดยเพราะยิ่งยิ่งเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ

ที่เรายังคงทำต่อไปนะครับ
ที่ผ่านมานั้นเราได้เริ่มทำโครงการฟื้นฟู
เมืองชุมชนดินแดงโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัย

การปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักสำหรับผู้สูงอายุ

และมีความโปร่งใสนะครับแล้วก็กฎหมายได้กำหนดไว้แล้วว่าในช่วงไหนก็ตามที่เรามีปัญหา
เรามีคณะกรรมการการเงินนะครับที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้
เป็นการชั่วคราวนะครับไปดูกฎหมายอีกที
เราก็จะทำหากมันมีความจำเป็นนะครับก็ขอให้เข้าใจด้วย
มันมีทางออกอยู่เสมอนะครับถ้ามองเป้าหมายไปด้วยกัน
ผมก็กลับเรียนให้เห็นภาพความจริง หรือความตั้งใจของผมในการทำงานนะครับ
ที่เปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
หลายคนอาจจะไม่เห็นหลายคนอาจจะอยู่ห่างไกล
เหล่านี้ท่านจะได้ทราบว่าที่ผมใช้เงินไปแล้วเนี่ยไปทำอะไร
ท่านบอกผมใช้เงินไม่เป็นใช้เงินมากกู้มากอะไรต่าง
แต่สิ่งที่มันเกิดในภาพที่เห็นปรากฏเนี่ยมันชัดเจนนะครับ
ก็พูดถึงว่าผมก็ไม่เปรียบเทียบกับรัฐบาลไหนนะครับ
แต่เราก็มากขึ้นนะครับจริงนะครับ
แล้วก็เป็นรัฐบาลเวรีกู้ก็เปรียบเทียบไปแล้วนะครับ
คือเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจกันยากนะครับ
ผมก็เห็นใจเข้าใจเราก็ต้องพยายามเข้าใจสื่อสารถึงกันตลอดไป
ผมไม่ใช่ศัตรูกับใครนะครับอย่างที่หลายคนพูดมา
ผมวันนี้ ผมพยายามทำอย่างดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับ
แต่การทำงาน ด้วยการพูดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
ต้องปฏิบัติไปด้วยเผชิญปัญหาไปด้วยอุปสรรคมากมาย
เหมือนเราจะตียึดที่หมายอะไรสักอย่างมันต้องมีค่าศึกระหว่างทางเสมอ
นะครับเราก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้สิ่งที่จะแก้ได้ก็คือการศึกษา
การปฏิรูปการศึกษาก็เดี๋ยวคงจะมีโอกาสต่อไปที่จะทำความเข้าใจ
โดยเพราะยิ่งในการเสนอพรบเข้าเข้าสภาก็คงจะได้มีโอกาสชี้แจงในละเอียดนะครับ
เพราะที่ชี้แจงไปอาจจะเวลาไม่พอจะได้เห็นทั้งระบบ
กรบุคลากรความคิดหลักคิดต่างๆมันต้องปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับ
ผมก็คิดมาแบบนี้ร่วมกับคณะทำงานกับรัฐบาลทุกกระทรวงทุกหน่วยงาน
เราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ
ผมไม่โกรธท่านไม่เกลียดท่านนะครับ
เรื่องของกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เรื่องที่ท่านพูดมาเมื่อสักครู่ผมก็ไม่อยากจะไปพูดในเรื่องนั้นให้เป็นปัญหาอีกนะครับ
ก็คงมีเท่านี้มั้งครับนะผมไม่ได้ไปว่าใครเลยนะครับเนี่ย
นะเพราะฉะนั้นก็ยืนยันนะครับถ้าผมยังมีโอกาส หรือไม่มีโอกาส
ก็แล้วแต่นะถ้ามีโอกาสผมก็จะทำต่อไปในสิ่งที่มันดีๆต่อไปนะครับ
และจะเห็นเป็นผลเป็นรูปธรรมเราต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
สิ่งที่เราทำมาสี่ห้าปีมันก็จะเกิดผลทำให้เกิดขึ้นทยอยไปตามลำดับ
แล้วเราก็จะกลายเป็นประเทศที่เข้มแข็งในอนาคตไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ
จะแข่งขันกับเพื่อนบ้านที่เราถอยหลังออกมาจากเขา
แต่ต้องไปดูประเด็นว่าปล่อยหลังเพราะอะไร
ที่สองคือวันนี้เขาเสนอสิทธิประโยชน์ให้กับนักลงทุนอย่างไร

เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยคิดว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาที่เคารพ
ท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ก็ขอขอบคุณในคำแนะนำรับไปปฏิบัตินะครับ
และไปแก้ไข ในอันที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับ
อะไรที่ไม่ชัดเจนอะไรที่ทุจริต

สอบสวนดำเนินการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ